ตามกันต่อกับข่าวเที่ยงไทยรัฐในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
ช่วงนี้จะชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกันกับประเด็นเรื่องของทุจริตของคนไร้ที่พึ่งนะครับ
ใช่ค่ะคือสืบเนื่องจากที่ไปเจอที่จังหวัดขอนแก่น
คนเริ่มทักท้วงมาว่าในช่วงที่มีการเปิดโปรงเรื่องนี้ขึ้นมา
มีการตรวจสอบแล้วเห็นบอกว่ายังมีอีกหลายจังหวัดนี่
ที่มีการทุจริตในการโครงการเดียวกันแบบนี้
แล้วตอนนี้เรื่องนั้นดำเนินการถึงไหนแล้ว
มีการขยายผลไปอย่างไรหรือว่าเป็นเพียงแค่ไฟไหม้ฟางเท่านั้น
วันนี้วิเคราะห์กันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

เรื่องนี้จะต้องขยายผลต่อครับ
เพราะว่าถ้าเงียบแล้วเป็นไฟไหม้ฟาง
แล้วเป็นข่าวแล้วก็เงียบ
ต้องนึกดูสิครับว่าถ้าเรื่องนี้เงียบไปเฉย
โดยยังไม่เห็นผลชัดเจนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีภาพความปลอดภัยของนางสาวปณิดายศปัญญา
หรือน้องแบมน่าห่วงครับ
ตอนนี้สังคมเชิดชูชื่นชมปกป้อง
มีการให้โล่ให้รางวัล
ทหารก็ไปดูแลความปลอดภัยให้

อะไรจะเกิดขึ้นทหารเขาก็
เขาก็ต้องถอนกำลังกับกรมกับกองเขา

สังคมที่เคยเชิดชูยกย่องออกมาปกป้อง

ฉะนั้นชะตากรรมของคนที่ออกมาเปิดโปรงทุจริต

แล้วถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้
แฉอธิการบดีปกป้องอาจารย์รังแก่น้องแบม
คืออาจารย์ที่รังแก่น้องแบมเนี่ย
ในข่าวบอกว่าเป็นหัวหน้าภาควิชา
เรียกหนูแบมเข้าไปในห้องตำหนิต่างนานา

แล้วเธอก็มาให้สัมภาษณ์ว่า
ทุบเธอไปที่หลังสองที
หัวหน้าภาควิชาคนนี้ก็ถูกอธิการบดีปกป้อง

ฉะนั้นสิ่งที่กระทรวงศึกษาธิการจะต้องทำ
ก็คือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเถอะครับ
เพราะว่าทั้งอธิการบดีและหัวหน้าภาคเนี่ย
มีทัศนะเชิงลบ กับคุณปณิดามาตั้งแต่ต้น
กล่าวหาว่าเธอไปหาเรื่อง
แล้วทำให้สถาบันคือมหาวิทยาลัยมหาสารคาม

คนที่เขาออกมาต่อต้าน
ผู้บริหารมหาวิทยาลัยมองอย่างนี้ได้ยังไง
ฉะนั้นถ้ายังมีทัศนะเชิงลบอยู่อย่างนี้
น่าเป็นห่วงคุณปณิดา
ว่าสุดท้ายขึ้นมาเธอจะต้องเจออะไรบ้าง

จะมีปัญหาตามอะไรมาไหม

ก่อนที่เรื่องนี้จะเงียบกระทรวงศึกษาที่การต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อย่างน้อยกับอธิการบดีและหัวหน้าภาควิชา
อธิการบดีเนี่ยชื่อศาสตราจารย์ดรสัมพันธ์ฤทธิเดช
หัวหน้าภาควิชาชื่ออาจารย์สายไหม ชัยศิลิน
นี่คนนี้ใช่ไหมครับอธิการบดี ดรสัมพันธ์
ฉะนั้น กระทรวงศึกษาธิการปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้
แต่ว่า เท่าที่ดูท่าที ของกระทรวงศึกษาธิการ
ก็คือท่าทีของคนที่เป็นเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา
คณะกรรมการอุดมศึกษาเนี่ย คือ หน่วยงานที่ดูแลอธิการบดี
มหาวิทยาลัยต่างทั่วประเทศ
คณะกรรมการอุดมศึกษาคือดูการศึกษาระดับอุดมศึกษา
ดูระดับมหาวิทยาลัย ถ้าคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานเนี่ย
ระดับมัธยม คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ ชื่อ สุพัฒน์จำปาทอง
เป็นเลขาธิการของกระทรวงคณะกรรมการอุดมศึกษา
คือเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาของอธิการบดี
ท่านพูดว่ายังไงล่ะครับขออนุญาตอ่านให้ฟัง
คุณสุพัฒน์บอกว่าได้หารือกับนายสัมพันธ์ฤทธิเดช
อธิการบดีมมส ทราบว่า มหาวิทยาลัยได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
และสรุปผลการสอบสวนได้ในวันที่สิบสองนี้
เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ
ส่วนกรณีที่เด็กระบุว่าอาจารย์ทุบหลังสองครั้งและสั่งให้เปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อวิจัยใหม่เนี่ย
แล้วทำให้จบการศึกษาช้ากว่าเพื่อนเนี่ย เรื่องนี้ต้องรอผลการสอบสวนก่อน
แต่เบื้องต้นอธิการบดีมมสชี้แจงว่าอาจารย์ไม่น่าจะกลั่นแกล้งเด็ก
ที่อาจารย์ว่ากล่าวเด็กก็เป็นการว่ากล่าวตักเตือนและหวังดี
อยากให้เด็กระมัดระวังในการพูดให้ดีเพราะเกรงว่าจะผิดกฎหมายได้
อยากให้รอผลการสอบสวนก่อน
อ่านที่เลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษาพูดเนี่ย
แปลความว่าปกป้อง
คือเชื่ออธิการบดีแต่ไม่เชื่อคุณปณิตา
ที่ออกมาบอกว่าเธอถูกตำหนิตีเตียนจากอธิการบดีจากหัวหน้าภาคนั้นเนี่ย

เลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษาไม่เชื่อ
อธิการบดีหัวหน้าภาค

น่าเป็นห่วง คุณปณิดาหรือน้องแบมในระยะยาว
ท่าทีของกระทรวงศึกษา ว่ามันจะทำยังไงกับเรื่องนี้
อันที่สองมุมของการ ตรวจสอบทุจริต
ล่าสุดเนี่ย พบเพิ่มขึ้นมาอีก รวมกันแล้วตอนนี้ เป็น ยี่สิบสี่ จังหวัดแล้วนะครับ
แล้วก็วิธีการก็แปลกนำชื่อ เอาชื่อเมียกำนันผู้ใหญ่บ้าน
มาเซ็นรับเงินด้วยทั้งที่ไม่มีสิทธิ์
เจอเพิ่มอีกสิบจังหวัด ของเก่าสิบสี่รวมแล้ว
แล้วยังไม่รู้ว่าถ้าตรวจสอบไปเรื่อยจะมีศูนย์ไหนบ้างที่ไม่โกง
แล้วพฤติกรรมการโกงเนี่ย มาลักษณะเดียวกันเกือบทั้งนั้น
มาแบบเดียวกันเซ็นชื่อไว้แล้วก็ให้เงินไม่ครบไม่ได้ให้เอาคนอื่นมารับแทน
ไม่รู้ตั้งกี่สิบศูนย์เนี่ย แล้วจะมีพฤติกรรมเหมือนเหมือนกันได้ยังไง
ทั้งที่ไม่ได้นัดหมายอยู่กันคนละที่
เรื่องนี้ต้องมีคนเสี่ยมคนสอนครับ
ต้องมีคนเสี่ยมคนสอนต้องมีคนแนะต้องมีคนบอกช่องทางว่า
ไปทำอย่างนี้สิ ไปทำอย่างนี้สิจะได้เหมือนเหมือนกัน เหมือนเหมือนกันหมด
ใครล่ะครับที่เป็นคนเสี่ยมคนสอน ใครล่ะครับที่เป็นคนแนะ
คอยชี้แนะชักใยอยู่เบื้องหลัง
ใครถึงไหนยังไงไม่รู้แต่อย่างน้อย ประหลัด กระทรวงกับรองประหลัดกระทรวง
ตอนนี้ถูกย้ายแล้ว ไม่ให้อยู่ที่กระทรวงแล้ว

รัฐมนตรีแต่ว่าแค่ย้ายอย่างเดียวเนี่ยพอไหมล่ะครับ
แล้วการตั้งกรรมการสอบสังคมจะไว้ใจได้หรือไม่ครับ
เพราะคณะกรรมการบางคนที่เป็นคณะกรรมการเนี่ย
มีระดับมีซีต่ำกว่าประหลัด พูดง่ายๆว่าเป็นลูกน้อง
อย่างผู้ตรวจเนี่ยเคยเป็นลูกน้องประหลัด
แล้วเอาผู้ตรวจมาเป็นคณะกรรมการด้วย
เอาลูกน้องไปสอบนาย เออแล้วมันจะเป็นยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้
ต้องหวังว่าการสอบสวนจะออกมาอย่างตรงไปตรงมา
แล้วมิฉะนั้นแล้วเรื่องในกระทรวงพัฒนาสังคม
ดูดีนะครับจะถูกขุดคุยมาเยอะ
ไอ้เงินจัดซื้อผ้าห่มซื้อผ้ากันหนาวซื้ออะไรแจกประชาชนเนี่ย
ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นตู่เข้ามาอีกแล้ว
แล้วเรื่องนั้นจะใหญ่กว่าด้วย
แล้วยังขืนปกป้องกันอยู่อย่างนี้

ฉะนั้นเรื่องนี้อยากให้นายกรัฐมนตรี
กับรัฐมนตรีว่ากลางกระทรวงพัฒนาสังคม

ที่ผ่านมาเนี่ยยังเฉยอยู่
โดยเฉพาะการทุจริตในระดับราชการ
รัฐบาลนี้ถูกมองเยอะนะครับ
ว่าถึงแม้จะไม่มีการเมืองแล้ว
แต่ว่าภายใต้การบริหารของรัฐบาลคอสช.

เขาไปถามคนที่เกี่ยวข้องกับคนจ่ายใต้โต๊ะ

โดยเฉพาะการทุจริตในระดับราชการ

ไม่เบาไปกว่าค่าราชการ
ในสมัยที่นักการเมืองมาจากการเลือกตั้งเลย
ท่านนายกเนี่ยเพิ่งพูดออกโทรทัศน์
เมื่อคำวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย

การขจัดปัญหาทุจริต
ขอให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ในการร้องทุกข์กล่าวโทษ
การใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐที่ลงไป

ไม่ให้มีการทุจริตในทุกโครงการ
เพราะบางครั้งการตรวจสอบในขั้นตอนของข้าราชการ

เพราะเอกสารไม่ถูกต้อง
ขอย้ำค่าราชการทุกกระทรวงทะบวงกรม
ต้องดูว่าเอกสารที่ได้มาถูกต้องหรือไม่

ข่าวความไม่ปกติของการช่วยเหลือผู้ยากร้าย
เอกสารต้องดูให้ครบ
แต่เมื่อมีคนร้องทุกข์กล่าวโทษมาหารือให้ข้อมูลมา
เราก็นำไปสู่การพิสูจน์
ในยะสำคัญที่นายก

ขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร้องทุกข์กล่าวโทษ
ประชาชนอยากมีส่วนร่วมไหมล่ะครับ

แต่ถ้ามีส่วนร่วมแล้วเจออย่างหนูแบมปณิดาเนี่ย

ธุระอะไรที่ต้องไปเป็นศัตรูกับคนโกง
ธุระอะไรที่จะต้องเป็นเดือดเป็นเดือดเป็นร้อน
นี่ขนาดเป็นนักศึกษานะ

ยังออกมาตำหนิเลยครับ
แล้วจะไปหวังอะไรกับประชาชนตาดำ

เพื่อจะมามีส่วนร่วมต่อต้านการโกง

นายกต้องทำเรื่องนี้ให้เห็นเป็นตัวอย่าง

ต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง

แล้วน้องแบมก็ไม่รู้จะเจอชะตากรรมยังไง

จะได้รับความร่วมมือจากประชาชน
ในการชี้เบาะแสทุจริตเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

เพราะว่าถ้าผู้บริหารมหาวิทยาลัย

นะ อนาคตของชาติ อนาคตของชาติ

ไม่รู้ต่อไปจะเป็นยังไงด้วยเหมือนกัน ก็นี่ไงพอเรื่องเงียบนะคุณก๊อฟไอ้ตอนเนี้ย
คนก็ไปเชิดชูยกย่องปกป้องเออต้องขอชื่นชมมหาวิทยาลัยรังสิตนะ อืม
ใครจะว่าโหนกระแสอะไรก็ช่างเถอะแต่ดรอาทิตย์ท่านบอกว่า ถ้ามีปัญหา
ท่านจะให้ทุน ในช่วงสุดท้าย เรียนนี้เลยนะ โอนมาเลย
ผมก็บอกว่าถ้าให้ดีนะ ถ้าเธอจะมาเรียนปริญญาโทต่อที่มรังสิตเนี่ย
ออกทุนให้ เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะเป็นการทำให้คนที่ทำดีเขาได้มีกำลังใจ อืม
ใช่ค่ะสุดท้ายทำดีก็ต้องชื่นชมแล้วก็ต้องอดทนต้องต้องเข้มแข็งอะ
ต้องแข็งจริงเพราะว่ามันคือความดีที่เราต้องต่อสู้อยู่ทุกวันนี้นะคะ
แล้วก็หวังว่าการต่อสู้เล็กของน้องนี้เนี่ยอืม
คนที่ใหญ่คนที่โตเขาจะมองเห็น แล้ วจะร่วมสู้ไปกับน้องถูก ต้อง
ถ้าเรื่องนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังทำให้กระจ่างไม่ได้
อย่างที่คุณสุภาพบอกว่าอย่าหวังความร่วมมือจากประชาชนว่า
จะไปร่วมกันตรวจสอบเรื่องของการทุจริตได้นะฮะ